คุณผู้ชมครับตำรวจสพบ้านฉางย้ายให้แล้วนะซากรถที่เกิด
เป็นเหตุที่ไฟไหม้ตายสี่ศพอะนะฮะย้ายให้แล้วหลังจาก
ชาวบ้านไม่สบายใจกินไม่ได้นอนไม่หลับทำไมอะก็มันมีเสียง
มีกลิ่นออกจากซากรถเนี่ยนะฮะที่เกิดอุบัติเหตุชนเสา
ป้ายบอกทางถนนสายสามสามสองอำเภอบ้านฉางที่ระยองแล้วมีผู้
เสียชีวิตไฟไหม้นะฮะตายในที่เกิดเหตุสี่รายเนี่ยตำรวจเอา
ซากรถมาเก็บไว้ที่ตรงบ้านพักตำรวจสภบ้านฉางนี่แหละ
ครับแต่ว่าพี่บุญเตือนภูลสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปีภรรยาของตำรวจ
สพบ้านฉางนี่แหละเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะเรียกร้อง
บอกเอาซากรถไปเก็บที่อื่นได้ไหมเธอเจอแต่เรื่องหลอนล่าสุด
สพบ้านฉางนะครับย้ายให้แล้วครับเอาไปเก็บที่สถานที่เก็บ
ผู้กำกับการสพบ้านฉางท่านนิมนต์พระอาจารย์ธวัชชัยหรืออาจารย์เตอร์
พระอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดสุวรรณรังสรรค์ตะบนสำนักท้อนที่อำเภอเมืองระยอง
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณทั้งสี่ดวงนะฮะจากซากรถคันนี้ด้วย
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านครับโดยในพิธีนะครับก็ให้นางบุญเตือนนี่แหละนะครับ
ที่คนที่เจอเสียงเจอกลิ่นอะไรต่างเนี่ยกับสามีของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง
มาร่วมทำพิธีครับ ซึ่งขณะทำพิธีครับพระอาจารย์เติร์ดและนางบุญเตือนได้กลิ่น ไหม้อีกแล้ว ได้กลิ่น ไหม้โชยมาอีกแล้วนั่นนะปักรวมกันเลย รวมกันเลย
แต่ผู้ร่วมพิธีคนอื่นไม่ได้กลิ่นครับใช้เวลาทำพิธีอยู่ประมาณสิบนาทีครับ
อาจารย์เต๋อเชื่อว่าวิญญาณรับรู้แล้วล่ะนะเพราะสื่อด้วยกลิ่นที่เหม็นไหม้
ก็คงไปสู่สุขติส่วนนางบุญเตือนบอกสบายใจขึ้นแล้วล่ะ
หลังจากโอ้โหอดตาหลับขับตานอนนะฮะนอนไม่หลับมาหลายคืนครับ